คุณผู้ชมข่าวนี้มาแล้วค่ะที่ขอนแก่นค่ะที่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมสงสัยกันเยอะเลยแล้วก็ส่งข้อความมาเยอะมากผ่านทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์
กรณีคุณพี่นรงศักดิ์วัยสี่สิบเอ็ดปีตกลงไปในถังน้ำใบนี้คือคุณพี่เขาเนี่ยหายไปจากบ้านสองวัน
ครับ ญาติพี่น้องโพสต์เฟซบุ๊กตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเขาบอกญาติพี่น้องว่าจะไปซื้อกับข้าว กลายเป็นว่ามาเจออยู่ในถังน้ำใบนี้นี่คือมือที่โผล่ขึ้นมาตอนที่เขาไปช่วยมือซีดขาวเลย อยู่ในถังน้ำนี้สองวันสองคืนที่ไปเจอก็เพราะว่ามีคนเดินผ่านพอดีได้ยินเสียงแผ่วๆออกมาจากถอืม อ๋อังน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วย คือเสียงแผ่วมาก ครับ โอ้โห

คำตอบแล้วคุณผู้ชมจะยิ่งงงกว่าเดิมหรือเปล่า ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังค่ะ นายณรงค์ศักดิ์นิเวศสุขติอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ หรือฮะ ครับ
ที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะคะที่ตกลงไปในถังน้ำอันนี้ค่ะเราส่งณัฐพงษ์เรียบสันเทียตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ
ครับก็เดี๋ยวดูเรื่องของเส้นทางนิดหนึ่งจากบ้านของนายนรงศักดิ์ไปที่ป่าช้า
ห้วยสายใต้ที่เป็นจุดที่มีถังน้ำเนี้ยนะคะ ห่างกันประมาณสามกิโลกว่า ครับ
เมื่อวานนี้หลานสาวบอกว่า นายนรงศักดิ์บอกว่าจะไปหาซื้อของกิน
ไปซื้อกับข้าวแถวแถวทางขึ้นเขื่อนอุบลรัฐนี่นะคะครับ
ซึ่งคนละเส้นทางค่ะ คนละเส้นทางกับที่ไปเจอถังน้ำ
ไปอยู่ในถังน้ำในป่าช้าค่ะ นายนัทพงศ์ทีมข่าวของเราเลยบอกว่า
เอาอย่างนี้พี่อุ๋ยพี่มิ้วผมขอจำลองเหตุการณ์นิดนึง
เพราะหลายคนสงสัยว่านายนรงศักดิ์ลงไปในถังน้ำได้ยังไง
จำลองเหตุการณ์สามแบบเลยนะคะ
แบกถังน้ำนอนราบอยู่กับพื้น
แบบถังน้ำตั้งอยู่บนพื้น
และแบบตั้งอยู่บนฐาน

คุณผู้ชมดูค่ะสามแบบแบบนี้นะคะที่เราจะทดลอง

คุณนรงศักดิ์ผู้ประสบเหตุสูงร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักเก้าสิบกิโลอืม

ทดลองแบบแรกเอาถังนอนราบ

กระเทิบกระเทิบกระเทิบเข้าไปแบบนี้
อุ้ยเสียวกลัวแทนแต่ออกได้เนอะ

เนี่ยค่ะถ้าเกิดนอนถังนอนราบแบบนี้ก็ต้องค่อยค่อยค่อย
แต่ตอนเกิดเหตุที่ไปเจอเนี่ยถังมันตั้งอยู่นะ

ทุลักทุเลนะคะขนาดถังมันนอนแล้วก็จะลงไป
นึกว่าเล่นสไลเดอร์อยู่สวนน้ำ

เขาฝาถังเขาเขาปิดเขาเปิดไว้

เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวให้นัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเรา

เอาดิ มา
คุณผู้ชมครับจากการที่ผมเข้ามาอยู่ภายในถังนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้หัวของผมเนี่ยโผล่ออกมานอกถังเนี่ยเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น
เพราะว่าอันนี้คือการเขย่งเท้าของผมนะถึงทำให้ผมได้สามารถที่จะ
โผล่หัวขึ้นมาบนถังได้

น่าจะหนึ่งเมตรโดยประมาณเพราะว่าความสูงระดับน้ำภายในถังเนี่ยมันมีรอยอยู่ที่ประมาณณ
ซึ่งผมมั่นใจว่านายนรงศักดิ์คนที่ติดอยู่ภายในถังเนี่ย
ไม่สามารถที่จะนั่งอยู่ภายในถังได้นะครับ
เพราะว่าถ้านั่งเนี่ยจะต้องจมน้ำเราจะต้องได้รับอันตรายมากกว่านี้แน่นอน
ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะต้องมีการยืนแบบนี้
เป็นเวลาสองวันจนมีคนผ่านมาเห็นนั่นเองครับ
ทีนี้ค่ะตามที่นายนรงศักดิ์บอกว่าทำกุญแจตกลงไป
ทีมข่าวของเราบอกว่าเอาจริงนะคะจากการทดลอง

เพราะว่าโอ้โห ถังมันตั้งอยู่นะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ตั้งอยู่บนพื้นมันมีฐานตั้งอยู่อีกทีนึง

มันจะเอาอย่างนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่๑๔
คนที่มาช่วยในนรงศักดิ์ออกจากถังน้ำนางสาวสำรานบอกว่า
ทุกคนชาวบ้านสงสัยเหมือนคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมา

ทุกคนสงสัยว่าเอาจริงมันจะแบบ
ถ้าตกลงไปขนาดนั้นคุณจะโอ้โหทุลักทุเลไปเก็บกุญแจ
แล้ว จนตัว เองร่วง ตกลงไป เนี่ยนะมันอันตรายมากนะ คะ ไม่หรอกเขาอาจจะเอาหัวลงไปแล้วเขาม้วนตัวกลับมาหรือ เปล่า
แล้วประเด็นสำคัญคือตรงนี้ค่ะ
มันเป็นป่าช้าแล้วก็เป็นจุดที่คนไม่ค่อยเดินมานะคะ แปลกใจตรงที่ว่าเขาลงไปได้ยังไงแค่นั้น ค่ะ ในที่เกิดเหตุในตรงเนี้ยมันมีอะไรที่เป็นของของเขาตกอยู่ตรงนั้นบ้างณวันที่เจอ มีโคมไฟ แล้วก็ ก็เห็นแค่
ถุงสองผืนมอเตอร์ไซค์ค่ะของเขาของเขา ทีมข่าวของเราก็จำลองเหตุ
การเรียบร้อยทีมข่าวของเราบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคนที่จะตอบคำ
ถามนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวนายนรงศักดิ์เอง นายนรงศักดิ์บอกว่า ครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของกิน แต่ไปเจอกับชายหญิงคู่หนึ่ง
นี่แขนสงสัยตอนตะเกียกตะกาย ใช่ค่ะไปเจอชายหญิงคู่หนึ่ง ขี่รถจักรยานยนต์ อ่า
อยู่ด้านหน้าครับ นายนรงศักดิ์บอกว่าตอนนั้นไม่รู้อะไรดนใจ
ให้ขี่รถจักรยานยนต์ตามสองคนนี้ไป ขี่ตามไปเรื่อยๆ จนคลาดกันตรงทางเข้าป่าช้า
แต่ด้วยความสงสัยเลยขี่รถตามเข้าไปต่อ แล้วไปโผล่ที่ป่าช้า
รู้สึกปวดฉี่ค่ะ ก็เลยไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างๆถังน้ำตรงนั้นแหละ อืม
อืมหลังจากนั้นรู้สึกเบลอ อ่า รู้ตัวอีกทีอยู่ในถังน้ำแล้วค่ะ
แล้วก็ขึ้นจากถังไม่ได้ อะ จนรุ่งเช้า เอ้ย อย่างงี้เลยเหรอ อ่า
ได้ยินเสียงคนมาเก็บของป่า ก็พยายามจะร้องเรียก ทุบถังน้ำเพื่อให้คนได้ยิน ครับ
อืมแต่ไม่มีใครได้ยินค่ะสองวันที่อยู่ในถังน้ำ
หลายคนก็อาจจะมองว่าก็คงจะดื่มน้ำในถังอ่าก็เลยมีชีวิตรอดได้ครับ
นายนรงศักดิ์บอกว่าเปล่าเลยไม่ได้ดื่มน้ำในถังนะอืม
แน่นอนข้าวปลาก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว ไม่กล้ากินน้ำในถัง ทำไมฮะ
เพราะตัวเองก็ฉี่ลงไปในถังเอ้าก็เลยไม่กล้ากินน้ำในนั้นอืม
ยืนยันว่าระหว่างที่ติดอยู่ในถังตอนกลางคืนได้ยินเสียงแปลก
คล้ายมีคนอยู่ด้วย พอคืนที่สอง มีเสียงผู้ชายกับผู้หญิง
น่าจะเป็นชายหญิงคู่เดิมที่เจอตั้งแต่ต้นที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเจอ
แล้วก็ขี่ตามเขาอะ มาพูด จากข้างนอกถังน้ำอะนะครับ อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนมาเจอแล้วก็จะได้ออกไปแล้วนะ อุ้ย
แบบนี้ ใช่ แล้วก็มีคนมาเจอ พูดอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็เจอจริง
แล้วก็มีคนมาช่วยแล้วก็ได้ออกจากถังจริงจริงอ่า
ตอนอยู่ในถังอะนะคะสองวันสองคืนเนี่ยนะง่วงก็ยืนเอายืนหลับ
เอามือจับฝาถังเอาไว้ครับเพราะถ้านั่งหรือตัวร่วงลงไป
ก็คือจมน้ำ ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่รอดมาจากคำอธิษฐาน
ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นประธานคณะทอดกระถิ่นที่วัดนะครับ
ไม่ได้ออกจากถังน้ำในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ย

เชื่อว่าเป็นจากแรงอธิษฐานตรงนั้น
ก็เลยโดนจิตโดนใจให้คนเดินผ่าน
ได้ยินเสียงร้องเรียกให้ช่วย
แล้วก็สุดท้ายออกมาจากถังได้

ว่า ไปเข้าห้องน้ำนี่แหละครับ ครับ ห้องน้ำตรงไหนครับ ในนั้นมีห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้แล้ว หมายถึงว่าเราขี่ขับรถไปตรงนู้นเหรอ ใช่ไม่รู้

พี่เจออะไรก่อนถึงถึงไปเจอผู้หญิงกับผู้ชายครับเขาพาพาพี่ไปตรงนั้นใช่ครับแล้วก็อืมเขาไม่พูดอะไร
ครับเขามองหน้ามองหน้าแล้วก็
ผมก็ตามเข้าไปแล้วหลังจากนั้นผมก็รู้สึกตัวอีกทีตอนลงไปแล้ว

ก็โหนตัวขึ้นมาเอานึกออกไหมครับ

ผมก็เลยเห็นพ่อนั่นก็เลยก็เลยเรียกเขา
คุณผู้ชมส่งข้อความมาน่าสนใจมากเอ๊ะนักข่าวของเราก็ไซส์ห่างจากคุณพี่เยอะเหมือนกันเนาะ
เราอ่านข่าวไปเมื่อกี้นี้บอกคุณพี่เขาน้ำหนักเก้าสิบใช่ไหม
นักข่าวเราน้ำหนักแปดสิบห่างกันสิบกิโลดิฉันก็ไม่คิดว่าจะห่างไซส์ขนาดห่างกัน
ดูอวบกว่าเยอะโดยเฉพาะแถวพุงอ่าพุงเขาเยอะ
เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเพราะเห็นภาพคุณพี่เขานี่แหละ
ตัวรูปร่างคุณพี่เขาก็ใหญ่กว่านักข่าวเราเยอะพอสมควร
อ๋อ พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เล่าเรื่องกุญแจรถเลยนี่ ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยค่ะบอกแค่ว่าเบลอแล้วโผล่รู้สึกตัวอีกทีคืออยู่ในถังแล้วค่ะ
วันแรกก็จะบอกไว้อย่างหนึ่ง
แปลกใจเนี่ยเราเลยเอาภาพเทียบกันให้ดูนะคะ
นักข่าวของเราพยายามจะเข้าไป
เนี่ยตัวเกือบติดปากถังเห็นไหม อืม ก็นั่นไงพี่เขาถึงครูดเต็มเลยไง
เนี่ยจะแบบจังหวะรูดลงมาใช่ไหม เอออบตบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมค่ะ
แล้วก็ซื้อถังใบใหม่ค่ะ นี่นะคะก็หวังว่าคงจะไม่มีใครตกลงไปในถังน้ำอีกนะคะ ครับ
คุณผู้ชมแซวใหญ่เลยบอกว่าเล่ายังกับเรื่องผีผีถังน้ำหรืออะไร
ก็พี่เขาเล่าเขาตอบเราแบบนี้จริงนะคุณผู้ชม จริงนะ
พี่เขาตอบคำถามเราแบบนี้จริงคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกัน
มีท่านผู้ชมเตือนมาทางเพจเฟซบุ๊คที่ชมเราอยู่เนี่ยบอกว่า
ผมเนี่ยเคยลงไปล้างถังขอเตือนเลยนะว่าอย่า
เพราะว่าขึ้นยากจริงไอ้เวลาลงเนี่ยมันอาจจะง่าย
เวลาขึ้นนี่มันลำบากใช่ใช่อย่าไปทดลองเองค่ะ